คุณผู้ชมค่ะวงการลูกทุ่งแหมแทบหาไม่เจอหรอก
ใครที่ไม่เชื่อไม่ศรัทธาพญานาคนะคะ
อย่างหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชคนนี้ก็เชื่อสุดหัวใจเหมือนกัน
เขาบอกว่าเวลาจะขอจะทำอะไรเนี่ยไปไหว้ไปขอท่านแล้วมันสำเร็จทุกครั้งเลยนะฮะ
นอกจากการไหว้ธรรมดาแล้วเนี่ยก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษด้วย
ดีดพินถวายไปเลยค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะว่าที่บ้านของหนุ่มเบิ้ลเขาเนี่ย
มีการสร้างองค์พญานาคไว้ด้วยความศรัทธาคุณผู้ชม
จะบอกเลยว่าที่เห็นในภาพนี่คือองค์ใหญ่นะคุณผู้ชม

บอกว่าตัวเขาเองนี่นะเวลากลับบ้าน
วันที่ความรู้สึกดีสบายใจโล่งจิตโล่งใจ
หยิบพินตัวโปรดมาเล่นถวายองค์ปู่พญานาค

เดี๋ยวไปชมคลิปกันดีกว่าตอนที่เบิ้ลดีดพินถวายพ่อปู่
แล้วก็ถามความรู้สึกมาฝากกันด้วยค่ะ
จริงเบิ้ลศรัทธาทุกอย่างองค์พระพิคเนธพระยานาคต่าง
แต่วันนี้จังหวะชีวิตที่เราเลือกมาเป็นสถานที่
การสักการะบูชาพญานาค

จริงเป็นคนดีดพินถวายท่านบ่อยไหม?
ทำที่บ้านครับถ้ากลับบ้านเป็นที่บ้าน
ทำบ่อยมากขนาดไหนหรือว่าก็ไม่ไม่

เพราะว่าถ้าจะทำจริงอาจจะแบบ

แล้ววันนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำก่อนด้วย

เสียงพิณมัน เพราะอะเนาะเออ อ๋ อว่า

ว่าจะขอเสียงพินก็เดี๋ยวเวลาไม่พอ